หนุ่มระยองเขาออกไปหาปลาครับตอนเช้ามืดแต่ปลาเหมือนตกใจครับ
ก็เลยเป็นปลาเต็กเล้งนะฮะกระโดดทิ้มคอเลือดอาบเลย
แต่โชคดีไม่โดนจุดสำคัญทำให้รอดชีวิตนะครับเป็นภาพเนี้ยฮะ
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลหนุ่มระยองล่องเรือหาปลาครับจู่ปลาเด็กเล้งกระโดดขึ้นมาทิ้มคอครับ
เลือดไหลเป็นทางไม่หยุดเลยนะฮะแล้วก็มีข้อความบอกว่าออกทะเลไปได้ไม่ได้มาหลายวัน
ออกวันแรกก็โดนเลยนะฮะเป็นปลาเต็กเล้งกระโดดทิ้มคอเลือดไหลไม่หยุด
ต้องรีบหันหัวเรือกลับเข้าฝั่งตาก็ลายหน้าก็มืดตัวสั่นปากสั่นไปหมดเลยครับ
ก็ถือว่าสวยแต่ก็โชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของเมื่อวาน
ญาติเนี่ยเอาไปโพสต์เอาไว้นะครับ อัปเดตเรื่องของการเกิดขึ้นที่กับหนุ่มคนนี้แหละนะฮะ
บอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่าต้องเฝ้าดูที่โรงพยาบาลสามวัน
คุณหมอบอกว่าโชคดีนะแค่โดนเส้นเลือดฝอยถ้าต่ำกว่านี้โดนเส้นเลือดใหญ่อาจจะอันตรายมากกว่านี้ครับ
แล้วก็บอกว่าก็ถือว่าซวยเพราะว่ายากมากที่จะโดนแบบนี้แต่ก็โชคดีที่วิ่งออกไปได้ไม่ไกลนะฮะ
ถึงสิบกิโลแล้วก็วกกลับเข้ามาที่ฝั่งได้แล้วก็ไปถึงมือคุณหมอที่โรงพยาบาล
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราลงไปคุยกับคนเจ็บคือนายสมมาตรไกรอินนะอาชีพเป็นชาวประมงพื้นบ้านครับก็บอกว่า
ก็ยังคงพูดจาได้บ้างแหละครับนะแต่ว่าต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อีกสัก สามสี่ วัน
นายสมมาตรบอกว่านำเรือออกไปวางอวนช่วงสักประมาณตีสี่

อยู่ที่บริเวณทะเลครับบริเวณหาดสวนสนที่ระยอง
ปลาเต็กเล้งเนี่ยพุ่งขึ้นมากระโดดขึ้นมาทิ้มคอแบบนี้เลยครับ

พร้อมเผยว่าขนาดปลาเต็กเล้งที่พุ่งเข้าชนขนาดตัวเท่ากับขาเลยนะ

หลังเกิดเหตุรีบวกเรือขับเรือเข้าฝั่งเพื่อขอความช่วยเหลือ
มาถึงฝั่งก็รีบให้คนในฝั่งช่วย
ถ้าเกิดว่าขับเรือไปไกลกว่านี้นะเขาบอกว่าอาจจะตายได้ครับ

คุณผู้ชมถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะครับ
เต็กเล้งนั้นคือตัวเต็มวัยมันจะยาวสูงสุด
สักหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรหรือว่ากว่าหนึ่งเมตรครับ
ลักษณะปากมันปากมันจะแหลมยาวแล้วก็แข็งมาก
ภายในจะมีฟันซี่เล็กคล้ายกับใบเลื่อยอยู่
ใช้ประโยชน์ในการหากินปลาขนาดเล็กนะครับ
ขณะที่มันว่ายน้ำอยู่จะไห้ด้วยความเร็วสักหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

มันจะกระโจนพุ่งสายด้วยความเร็วที่มากกว่านั้นอีกนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นปลาขี้ตกใจ
โดยเฉพาะถ้าเกิดมันมีแสงไฟเสียงเครื่องยนต์ของเรือ
มันตกใจมันก็จะกระโจนพุ่งขึ้นไปแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา

กรณีของปาเต็กเล้งถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไปปีหกหนึ่งครับ
มันเคยเกิดเหตุสลดกับจาโทเกรียงศักดิ์เพ็งพินิษฐ์สังกัดกองพันทหารสื่อสารกองพลนาวิกโยธิน
ถูกปลาเต็กเล้งแบบเดียวกันทิ้มคอไปโดนเส้นเลือดใหญ่
และครั้งนั้นเหตุการณ์สลดครับทำให้เสียชีวิตเลยนะฮะ
เพราะว่าเขาไปฝึกเรื่องของหลักสูตรทางน้ำไง
นะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ชาวประมงที่ระยองก็รอดชีวิตมานะครับยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ